ยานุสิตหลายหมื่นคนจริงๆค่ะไปต้อนรับครูบาบุญชุ่มท่านออกจาก
ถ้ำออกจากการปฏิบัติธรรมในถ้ำที่เมียนมาแล้วนะคะ
หลังจากครบสามปีสามเดือนกับอีกสามวันมี
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศเรามีภาพขบวนแห่ราชรสของครูบาบุญชุ่ม

ขบวนราชรสเคลื่อนผ่านคลื่นมหาชนนับหมื่นจริงๆนะคะ
ที่มารอต้อนรับครูบาบุญชุ่มด้วยแรงศรัทธาเนืองแน่นตลอดสองฝั่งข้างทางค่ะ
ท่านออกจากการปฏิบัติธรรมในถ้ำเมืองแก๊สเมียนมานะคะ
ปี สาม เดือน สาม วัน

คนที่ไปรอต้อนรับและกราบไหว้ท่านก็นุ่งขาวห่มขาว
มีเครื่องสักการะศิษยานุสิตลากราชรส
หญิงลากซ้ายชายลากขวาพระสงฆ์นำหน้าเพื่อไปปลงผม
ศิษยานุสิตต่างกราบไหว้เปล่งเสียงด้วยความศรัทธาวสาธุตลอดเส้นทาง

ล่าสุดนะคะมีการเผยแพร่ภาพของครูบาบุญชุ่ม
หลังทำพิธีปลงผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ห่มด้วยผ้าคลุมสีเหลืองสดค่ะ

เดินมาตามผ้าที่ปูลาดพื้น
มีผู้ที่มีจิตศรัทธาพระสงฆ์ศิษยานุศิษย์เป็นจำนวนมาก
เพจเรารักเชียงตุงโพสต์ข้อความว่า
ครูบาบุญชุ่มท่านปลงผมเรียบร้อยแล้ว
สาธุท่ามกลางมหาชนผู้มีจิตศรัทธาต่างนำดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้

ครูบาบุญชุ่มหลังจากปลงผมแล้วจะไปฉันภัตตาหารที่กุฏิริมน้ำ
และไปที่ถ้ำเล็กหอเจ็ดชั้น
จากนั้นจะอยู่ตรงจุดนี้ห้าวันค่ะ
และจะเดินทางไปจำพรรษาที่เมืองพงศ์
สำหรับครูบาบุญชุ่มยานสังวโร
ท่านได้เข้าถ้ำหลวงเมืองแก๊สไปปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติกรรมฐานปิดวาจาตั้งแต่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้า
ครูบาบุญชุ่มท่านเป็นพระเกจิชื่อดังอยู่แล้วนะคะ

เราจะพูดกันทุกครั้งว่าท่านถูกพูดถึงมากเป็นพิเศษ
ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ตอนที่กำลังค้นหากันอยู่ท่านมาประกอบพิธีศักระสิ่งศักดิ์สิทธิ
ขอให้ทุกคนปลอดภัยและช่วยออกมาได้
สุดท้ายช่วยทุกคนออกมาได้อย่างปลอดภัยจริงค่ะ

ท่านเป็นพระพิสุฝ่ายอรัญวาศีชาวไทยนะครับ
ผู้ได้รับความเคารพสัทธาอย่างสูงจากชาวยวนไทยใหญ่
ชาวลาวแล้วก็ภูตานรวมทั้งเมียนมาด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
ครูบาบุญชุ่ม ท่านเกิดเมื่อ วันอังคารที่ห้ามกราคมพศสองพันห้าร้อยแปดนะครับ
ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี สามสิบหก พันศานะครับ
ท่านเกิดที่หมู่บ้านแม่คำหนองบัวตำบลแม่คำอำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายนะครับ
หลังจากเรียนจบชั้นปฐมศึกษาปีที่สี่ท่านก็บรรพชาเป็นสมเนรนะฮะ
เมื่อ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ตอนนั้นอายุ สิบเอ็ด นะครับ
แล้วก็อุปสมบทเป็นพระพิสุต่อเลยนะครับเมื่อเก้าพฤษภาคมสองพัน
ที่วัดพระเจ้าเก้าตื้อนะครับปัจจุบันก็รวมกับวัดสวนดอกที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วนะฮะ
นับตั้งแต่ออกบวชครูบาบุญชุ่มท่านมุ่งเน้นเรียนกรรมฐานจากครูบาอาจารย์หลายองค์
แล้วก็จาริกไปหลายท้องที่ทางภาคเหนือของไทยเมียนมาด้วยเนปานด้วยอินเดียและภูตานด้วยนะครับ
แล้วก็อีกหลายประเทศนะครับ เมื่อเห็นวัดใดทรุดโทรมท่านก็จะเป็นผู้นำในการบูรณะ
แล้วก็สร้างพระธาตุเจดีวิหารพระพุทธรูปไว้หลายแห่งในวัดทางภาคเหนือหรือว่าทางสิบสองปันนาทางสปปลาวทางเมียนมาด้วยนะครับ
ก็เลยมีความเคารพศรัทธาจากผู้คนในหลายประเทศมากนะฮะ เดี๋ยวสักครู่กลับมาครับ